คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีการเสียชีวิตของน้องนิน่านะครับ
ครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
จากกรณีที่น้องนิน่าโดนข่มขืนแล้วก็ฆ่า
และเมื่อวานมีการจัดพิธีเผาคุณ
ปรากฏว่าแม่พ่อญาติรวมถึงเพื่อนนักเรียนเนี่ย
ห่มร้องไห้กันอย่างหนักเลย
แล้วก็หลายคนเอาป้ายมาถือเลยนะ
เขียนใส่กระดาษตัวสีแดงตัวโตบอกว่า
คดีนี้ต้องประหารผู้ก่อเหตุอย่างเดียว
ใช่ข่มขืนเท่ากับประหารเนี่ยเด็กเขาชูป้ายกันใหญ่เลย
นี่แหละครับก็เป็นพิธีชาปนกิจ
ศพของน้องนิน่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
หลายคนเสียน้ำตานะครับแล้วก็ผู้เป็นแม่ทำใจไม่ได้
ถึงกับเป็นลมล้มพับคุณผู้ชมดูช่วงจังหวะเวลานี้กันหน่อยนะครับ

นี่ก็เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่วัดได้มีการเปิดโลงฮะ

ปรากฏว่าคุณแม่ก็เข้าไปดูด้วย
แล้วก็คุณแม่ก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลยนะครับ
ก็ญาติญาติต้องพยุงลงจากเมนไปนั่งพักด้านล่างนะครับ
เช่นเดียวกับพ่อของน้องนิน่าที่เห็นศพของลูกสาว
ก็ก้มหน้าร้องไห้ด้วยความเสียใจ
แทบจะไม่กล้าเข้าไปดูศพของลูกสาวอีกเลยนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่ามีการจัดพิธีชาปนกิจศพของน้องนิน่านะครับ
ที่วัดป่ายางหมู่เก้าตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็น้องนิน่าอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นม
ที่ถูกนายประถมเอียดขาวหรือว่าบังหมัดกงหราชาวจังหวัดพัทธลุง
ก่อเหตุอย่างทารุณจนเสียชีวิต
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ทับร่างอำพรางว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
นอกจากคุณพ่อคุณแม่ก็มีญาติญาติ
แล้วก็เพื่อนนักเรียนของน้องนิน่ามาร่วมงานจำนวนมากนะครับ
เพื่อนของน้องนิน่าก็ร้องเพลงหลายเพลงเหมือนกันนะ

ด้วยความเสียใจต่างคนต่างทั้งร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
และนี่ฮะอย่างที่เห็นคือมีการถือกระดาษชูกระดาษสีขาวแบบนี้

ป้ายข้อความที่น้องเขียนไว้ก็คือ
ข่มขืนเท่ากับประหาร
เรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิตผู้ก่อเหตุนะครับ
ภายในงานศพครอบครัวได้นำชุดนักเรียน
กล่องรูปหัวใจใส่รูปถ่าย
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของน้องนิน่า
มาตั้งไว้ที่หน้าโรงศพด้วยนะครับ
ระหว่างทำพิธีวางดอกไม้จันทร์
เพื่อนหลายคนก็มาร่วมกันทั้งดีดกีต้าร้องเพลง
โดยเฉพาะเพลงเธอจะอยู่กับฉันตลอดไป
แสดงถึงความรักและความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
จังหวะร้องเพลงขอฟังนิดนึงได้ไหมครับ

นะครับก็เพื่อนๆเนี่ย หลายคน

จังหวะนี้แหละฮะที่เพื่อนก็ร่วมร้องเพลงไปด้วย
บางคนร้องไห้ไปด้วยแล้วก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะ
ที่น้องนิน่าเพื่อนที่แสนจะน่ารักคนนี้จากไปนะครับ ค่ะ
ในส่วนของงานก็มีน้องมีน
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องนิน่าที่เสียใจมาก
มีสีหน้าและแววตาที่เศร้าหมองนะครับ
ร่วมร้องอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงเจียนตาย
ของวุฒิป่าบอนกับเพื่อน
ซึ่งเพลงนี้มีเนื้อหาพูดถึงคนรัก

ที่ต้องสูญเสียน้องนิน่าไปตลอดกาลนะฮะ
นี่เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจนะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณมีพัสดุมาส่งที่บ้านน้องนิน่า
จากเพื่อนของน้องนิน่าที่ร้องเพลงแล้วก็ชูป้ายว่า
อยากให้ประหารชีวิตผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ขณะที่นำโลงศพขึ้นไปบนเมนเนี่ยนะครับ
น้าของน้องนิน่าแล้วก็ญาติคนอื่น
ก็ได้ชูป้ายเรียกร้องข้อความเดียวกัน
คือข่มขืนเท่ากับประหาร
แล้วก็ตะโกนสาบแช่งคนร้ายหน้าเมนเผาศพหลานสาว
โดยบอกว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ขอให้คนร้ายถูกประหารตายตามน้องนิน่าไปด้วยนะครับ
แกพี่น้องทุกคนน้องรวมตัวกันต้องมาหา เราต้องมาหาดูญาติญาติเสียใจไหม คิดดูว่าญาติญาติเสียใจบ้างไหม ที่มึงทำกับครอบครัวเขา เราต้องมาหา

แต่ทำไมถึงมาทำกันแบบนี้นะครับ
หลังจากที่นำลงศพของน้องนิน่าเข้าเตาเผาเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็มายืนเรียงแถวกันอีกครั้งหนึ่ง
ชูป้ายบนเมนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ลงโทษ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางผู้บังคับการสืบสวน

พลตำรวจตรีธิวธวัฒน์นครศรี
ได้เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของน้องนิน่าด้วย
และให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่ของน้องนิน่านะครับ
ว่าคดีนี้ถือเป็นคดีที่โหดร้ายทารุณเป็นอย่างมาก
คนร้ายมีพฤติการลงมือก่อเหตุที่โหดเยี่ยม
ช่วงสอบปากคำคนร้ายมีสีหน้าที่นิ่งเฉย
แล้วก็เล่าถึงพฤติกรรมการก่อเหตุอย่างไม่รู้สึกผิดนะครับ
ซึ่งจากการเก็บพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียด
ก็ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานที่แน่นหนาพอ
ที่จะขอสารให้พิจารณาโทษสูงสุดกับคนร้ายได้อย่างแน่นอนนะครับ
โดยขอให้ทางครอบครัวนั้นสบายใจ
ว่าคนร้ายจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่
ก็คือคุณแม่ไหมเหนาะนะฮะ
โดยคุณแม่บอกว่าคิดถึงลูกยังทำใจไม่ได้
และขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกแม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

บอกว่าคือน้องนิน่าเหมือนเป็นสีสันของบ้าน
แล้วตอนนี้ค่ะพวกข้าวของเครื่องใช้น้องเป็นคนที่ชอบสั่งของออนไลน์ แล้วแม่บอกว่าเวลาที่คิดถึงลูกนะตื่นมาแม่ก็ต้องเอาเสื้อผ้าลูกมา ดมเอากลิ่นน้ำหอมที่น้องนิน่าเคยเออครับ
มาดมเพื่อเป็นตัวแทนของลูก ส่วนพ่อของน้องนิน่าก็บอกว่าตอนนี้คือยังกังวลเพราะว่ากลัวนะ
ว่าผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่าญาติยังคงพยายามที่จะประกันตัวออกมา
พ่อบอกว่าอยากให้ติดคุกไปตลอด
ไม่ต้องได้รับการประกันตัวออกมาเลยนะฮะ
ส่วนน้าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของน้องนิน่าบอกว่า
ก็อยากให้ตำรวจดำเนินการโดยเร็ว
แล้วก็ฝากไปถึงวิญญาณของน้องนิน่า
บอกไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะครับ
อยากให้ไปสบายนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็มีข้อเรียกร้องออกมาแล้วก็ในโลกโซเชียลก็บอกว่า
ข่มขืนเท่ากับประหารอีกนะฮะ